เอาละค่ะมาต่อกันที่เรื่องของแห่นางแมวปกติแล้ว
การแห่นางแมวเขาบอกว่าจริงเป็นประเพณีโบราณแหละ
แต่ว่าหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นการทารุณกรรมสัตว์ไปหรือเปล่า

แต่ว่าชาวบ้านในอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิษฐ์
เขาเปลี่ยนไม่อยากจะทารุณกรรมสัตว์ในการขอฝนแบบนี้
ก็เลยใช้คนชื่อแมวค่ะมาร่วมในพิธี
ขอฝนไปดูภาพกันเลยค่ะครับโอ้โฮ
ร้องเพลงกันไม่ต้องหาแมว

เพราะว่าไม่มีแมวในพิธีขอฝนนี้นะคะ
พิธีแห่นางแมวของชาวบ้าน
นอกด่านห้วยโปร่งหมู่ที่สิบตำบลแม่พูนอำเภอลับแล
ที่จังหวัดอุตรดิษฐ์สร้างสรรค์นะคะ
ไม่ต้องตามจับเจ้าเหมียวมาใส่กรงให้เมื่อยตุ้ม

แล้วก็สาดน้ำให้ทรมานสัตว์เพื่อแลกกับการขอฝน
แต่รวมพลคนชื่อแมวในหมู่บ้านให้ได้มากที่สุด
ก็มาเข้าร่วมพิธีกันหวังตบตาเทวดา
ขอฟ้าขอฝนให้ตกลงมาในพื้นที่

ครับ อ่าที่อำเภอลับแลนี่เขาเป็นพื้นที่ปลูกทุเรียน

สถานการณ์ภัยแรงก็ทำให้พืชผลการเกษตรขาดน้ำ
จนบางส่วนนี้ทยอยยืนต้นตายแล้วก็เสียหายไปจำนวนมากด้วย
อันนั้นน้องแมวอันนี้น้องแมว แมวหรือเปล่าลูกแมวหรือเปล่าอ่านะคะ
ชาวบ้านเขาตอนนี้เขาทนไม่ได้ค่ะก็เลยต้องร่วมกัน
ทำพิธีแห่นางแมวขอฝนแต่กฎหมายใหม่
ทำให้ต่างภาวะไม่กล้านำแมวมาร่วมพิธี
เพราะเกรงว่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายทารุณกรรมสัตว์
นะ อืมค่ะงานนี้ก็เลยคิดไอเดียเลยว่า
ใช้คนชื่อแมวนี่แหละทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ
ร่วมพิธีแทนแมวตัวจริงไปเลยค่ะ
สำหรับพิธีนี้นะคะชาวอำเภอลับแลจริงแล้วก็ทำกันทุกปีอยู่แล้ว
หากฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
ตลอดการแห่จะร้องรำทำเพลงแล้วก็ตีกลอง
ให้เข้ากับจังหวะกับเพลงเพื่อขอฟ้าขอฝนอย่างสนุกสนานนะคะ
หากขบวนแห่ผ่านหน้าบ้านหลังไหน
เจ้าของบ้านก็สาดน้ำใส่

เพื่อที่จะสร้างความชุ่มฉ่ำตลอดพิธี
บางคนก็จะใช้สวิงนะคะทำท่าช้อนตักปลาใส่คล่อง

เปรียบเสมือนอุดมสมบูรณ์จับปลาได้เป็นแกงแก้เคล็ด
ใช่ค่ะเปรียบว่ามีฝนตกลงมาแล้วก็มีน้ำมีปลา

ถือขันออกมาตักน้ำทำท่าเป็นตักน้ำแก้เคล็ด

ส่วนจะหลอกเทวดาได้ผลหรือไม่

ก็ภัยแรงก็ยังคงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
แม้จะมีฝนมาเติมมาเติมบ้างแต่ก็น้ำไม่เต็ม